แล้วอยู่ก็หายกันไปเกิดอะไรขึ้น
มันเหมือนกับแบบเทปก็ขายไม่ได้ดาวน์โหลดก็ไม่

สักประมาณสักปีห้าหนึ่งมั้งคะ ประมาณห้าหนึ่งก็เริ่มยุบแล้วอืม
ในความสัตย์จริงคือบูโดกันไม่มีใครณตอนนั้นนะคะ
เนื้อเองทั้งหมดก็ไม่ได้เมโลดี้เองทั้งหมดก็ไม่ได้
บอกทางเรามาเราเดินตามแล้วเราเดินได้ดี
พอถึงวันวันหนึ่งโลกของดนตรีมันเปลี่ยน
คุณต้องสร้างเมโลดี้เองสร้างเนื้อเองแล้วมันไม่ผ่าน
มันไม่ได้ค่ายก็ไม่เอาอันนี้คือความเป็นจริงซึ่งหนูไม่โกรธค่าย
เพราะว่าพวกเราต้องยอมรับตัวเองว่า ยุคมันเปลี่ยนแล้ว
เพราะฉะนั้นเราต้องทำเองให้ได้แต่ตอนนี้คือเราทำอยู่ อุบไปก่อน
นี่ หมายถึงพี่อิงก็บอกพี่อิงพร้อมจะยอมรับความเปลี่ยนแปลง
คือในพศสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ดที่คุณอินบอกนะเป็นเวลาที่ดวงตัวเองกับค่ายกับวงนี้ที่จะต้องดับแล้วรอการเกิดอีกครั้งหนึ่ง
ผ่านมาเพราะฉะนั้นก่อนหน้านี้นะคุณเองจะคิดอะไรก็คิดไม่ออกบอกไม่ถูกมึนตึ๊บงง
แต่พอพ้น วันที่สิบหกมกราคมที่ผ่านมาเนี่ย
ความมึนความงงการแตกเนี่ย
มันมัน ค่อยๆมาประสานแต่ยังไม่เป็นรูปร่างมันเริ่ม สว่างขึ้น
แต่หลังจากเจ็ดสิงหาคมดาวพระราชดีที่จะเป็นดาวแห่งความรุ่งโรด
โคจรมาทับชะตาเกิดหลังเจ็ดสิงหา
หลังเจ็ดสิงหาดวงชะตาอินบูโดกันและวงทั้งวงรุ่งโรจน์ฟันธง เย้ พี่อินจ๋าและช่วงนั้นเป็นศิลปินออกอัลบั้มมีงานโชว์ตัวนี่แกบอกจะกลับแล้วพอแล้วกับวันนี้เอาเท่านี้ งานหายไปกลับมาใช้ชีวิตเหมือนเดิมได้ กลับมาร้องเพลงกลางคืน เหมือนเดิม

ไม่มีเขาไม่เคยมี เขาไม่เคยมี ไม่มี ไม่มี พี่ไม่ยึดติดกับมันเลย กลับไปร้องเพลงกลางคืนแล้วก็ไปสอนเป็นครูสอนร้องเพลง ใช่ ความเป็นครูเนี่ยมันไม่เคยห่างหายไปจากตัวอินเลย แสดงว่าพี่อินก็กลับไปร้องเพลงกลางคืนเหมือนเดิมจากกลายเป็นนักร้องที่โอ้โหโด่งดังตัดสินใจแบบฉับพลันเลย
ราศีที่น่ากลัวที่สุดนะ คือราศีพิจิกราศีพฤษภเนี่ย
ถูกทั้งดาวเสาทัพ ดาวเสาเล็ง ราศีสิงศ์ลาหูทัพลาหูเล็ง
เพราะฉะนั้นแปลว่าพฤศพพิจิกสิงกุม
มาดูที่ตัวเราว่าอะไรที่เรามีความสามารถอะไรที่เป็นเศรษฐกิจแบบพอเพียง
ถ้าทำอย่างนี้ได้เงินที่คิดว่าหดก็อาจจะไม่ได้มาก
อย่างที่คิดว่าควรจะได้แต่ยังได้อยู่
งานที่คิดว่าหายก็อาจจะมีบ้างแต่ไม่ได้ขยับขยาย
ใหญ่โตแปลว่าราศีสี่ราศีนี้พฤศพพิจิกสิงกุม
ต้องระวังตัวดำเนินชีวิตด้วยความไม่ประมาท
แล้วงานจะไม่หดเงินจะไม่หายฟันทงครับ

หนูเริ่มสอนดนตรีตั้งแต่พศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าค่ะ

นี่เดี๋ยวก่อนแต่งตัวแบบแนวทอมทอมลุคนี้ตั้งแต่ตั้งแต่เมื่อไหร่
ตั้งแต่มานานแล้วค่ะ พอใส่อย่างนี้มันมันเย็นเย็น เรียนอะ

มันทำอะไรแล้วมันแบบมันเขินๆ ใช่ใช่มันมันมันไม่ชิน มันวาบ มันวาบ
พอใส่ชุดนักศึกษาเราก็จะมีเกงขาสั้นข้างใน
ที่เป็นกระโปรงมันรู้สึกเออมัน

กับการเป็นครูไหมฮะ คือตรงนะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่หรอก
ดาวพระฤหัสบดีเป็นอริในเรือนราหู
แปลว่ายายอินเนี่ยหรือตาอินคนนี้
เป็นธรรมโดยธรรมชาติแห่งชีวิต

มีตัวรู้อยู่กับตัวเอง
อย่างนี้เนี่ยคือสิ่งที่ไปทายว่า
พฤหัสเป็นอริมรณะวินาศเป็นครูไม่ได้
มันฉีกกฎหมอดูเหมือนกันว่าทายแบบนี้ไม่ได้
แต่เขาจะเป็นครูแบบแปลก
จะเป็นครูที่ใช้ชีวิตสอนชีวิตวิถีสอนวิถี
ไม่เอามาเริ่มต้นอะไรแบบนี้หนึ่งสอง แบบนี้
อืม อืม ลูกได้ยังไงอะ ก็
ให้หนูไปสอนหนึ่งเดินหนึ่งสองเดินสองไม่

สมมติพี่แหม่มเก่งอยู่แล้วมาถึงพี่แหม่มมาเรียน

อ๋อเหรอ มาแปดเลยไม่มาเอาแบบ

ทำไมอะเห็นไหม
โอ้ยเปิดตั้งสองสามที่เจ๊งทุกที่เลย
เห็นไหมเราคุยกันไว้แล้วถูกต้องไหม
ทุก ที่ แล้ว เดี๋ยวจะพูดให้ฟังเมื่อกี้ก่อนเข้ารายการ
มีคำถามในวงการภายวงการในบรรดาพิธีกรว่า
ถ้าเกิดเขาถามว่าเรื่องการเปิดโรงเรียนเจ๊ง

เพราะคุณอินเขาจะไม่เป็นไปตามระบบระบบระเบียบของกระทรวงศึกษา
ดังนั้นมันจึงมีเหตุตักกะหลายประการ
ที่ทำให้มันไม่สามารถเริ่มต้นเป็นระบบ

ทำกับผัวสองคนอย่าเพิ่ง
ขอไว้ก่อนเดี๋ยวจะถามอาจารย์ด้วยเนี่ย

ร้านอาหารที่หนูเปิดอยู่กับสามีนะคะอาจารย์

แฟนกับเราเนี่ยคล้ายกันไหม

โอ้โหคงจะไม่รอดอะดูดูแล้ว

ทำไมถึงรู้สึกว่าคนนี้ไว้ใจได้

หูเป็นคำถามที่ยากมาก

คนผู้หญิงหลายคนที่ผ่านมาในชีวิตคุณ

หนูขอแหกกฎยกตัวอย่างว่า

เขามาเฝ้าป้อนข้าวป้อนน้ำเช็ดตัว

เข้าไปดูแลพ่อแม่เราขณะที่เราทำงาน
บางทีเราลาลาไม่ได้บางงานที่เราต้องทำ ต้องทำก็ต้องไป
เขาเนี่ยขับไปต่างจังหวัดไปดูแลให้

รู้จักกันเจ็ดปีค่ะเป็นแฟนกันประมาณห้าปี
แต่รู้ว่ามันมีเหตุการณ์บางอย่างที่
ฒนาไปเป็นแฟนได้ยังไงในวัน
ในวันที่ผู้ชายคนนี้เป็นเพื่อนคุณคุณก็มีแฟนผู้หญิงถูกไหม ถูก

โอ้แล้วไปถ้ามีเป็นผู้ชายฉันจะตายเดี๋ยวนี้ เขาก็

Warming โลกร้อนจริงๆ แล้วอาจารย์เหรอ?
คือต่างคนต่างก็มีชีวิต ของใครของมัน ใช่ ใช่
แล้วมันพัฒนามาเป็นแฟนได้ยังไง?
หนูก็ชอบเขาอะ แต่หนูมีแฟนอยู่
แต่หนูก็ชอบเขาชอบผู้ชายคนนี้มากเลย
ก็คือคนนี้ในที่สุดความเป็นเพื่อนพัฒนามาเรื่อยๆ
คือต่างคนต่างเห็นชีวิตของกันและกันนั่นแหละ
ข้อดีก็เห็นข้อเสียก็ดูก็เห็นมาตลอด

ตกลงกันยังไงทำไมถึงคิดว่าเฮ้ยมันต้องใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันแล้วนะ
มันถึงเวลา คือเขาก็ไม่เปลี่ยนแล้วล่ะ
เขาไม่ไปไหนแล้วล่ะเราก็ไม่ไปไหนแล้วล่ะ
ไปบอกพ่อแม่ตอนแรกพ่อแม่ช็อกไหม?

เออแต่งสักทีเอาช่วยมันเอาเอามันไปที
คือบอกกับพี่จอนว่าเอามันไปที

เคยมีง้องอนทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยนะจ๊ะ
เหมือนเหมือนเหมือนประหนึ่งว่าตัวเองสวยเลือกได้

แต่พี่เป็นธอมตั้งแต่เด็กพี่รัดหน้าอกตั้งแต่เด็ก
ฉันไม่เคยรัดหน้าอกฉันไม่เคยรัดนม

นี่ไง ไงเฮ้ยคนรัดนมคุณรัดอย่างนี้เลย

พี่เป็นธอมตั้งแต่เด็กวันหนึ่งตัดสินใจ

แต่เด็กๆจริง
วันหนึ่งพี่โอเคพี่มีแฟนผู้หญิงวันหนึ่งตัดสินใจว่า
เฮ้ยผู้ชายคนนี้ด้วยความที่เขามาดูแล
เขาสินเสมอกันหรืออะไรก็แล้วแต่

อะไรที่บอกเฮ้ยเราพร้อมจะเปลี่ยนตัวเองแล้ว

อารมณ์เสียเสียไอ้ปากไม่ดี

และสิ่งที่เขาขอเออมันก็จริง

เขาเลิกกับหนูไปเพราะปากหนูเนี่ย

ฟังคนเดียวคนเดียวก็อยู่คนเดียวไปแล้วกัน

ก็ไปตามตามเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ
เช้าตื่นมาสวัสดีค่ะหนู

วันนี้หนูจะไปนี่นะ ตอบไม่ตอบเออเออเออทำ
ทำตัวเป็นคนดี เออ ไม่เป็นไร

หนูถึงบ้านแล้วนะ เอ้ย
พรุ่งนี้หนูส่งใหม่อะไม่ตอบกลับ

เหมือนรายงานทุก วัน วัน้ นี้ โอ อืม อืม

พี่คิดนึกถึงหนูครับ
My God เออ

ต้อมทอมฟอร์ด กลายเป็น

กลายเป็นต่อมหญิงฟูบาน

โอ้ยสดชื่นอะไรอย่างงี้ไม่มี อะไม่มี
ใครเป็นคนชวนแต่งงาน

หนู เราแต่งงานกันเถอะ

แต่งก็แต่งป๊าเดี๋ยวก็ไปคุยกับพ่อกันเนาะ และ เออ

ลุงนี้เป็นลุงนี้เป็นผู้หญิงตั้งนานแล้วใช่ไหม

เอา
วางแผนชีวิตครอบครัวตัวเองยังไง

งั้นถามอันนี้คำถามนะ
ดาวเจ้าเรือนพบปุตตะคือดาวเสา
ก็เป็นดาวที่อยู่ในเรือนกรรม

แปลว่ามันสามารถมีได้
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไปอธิษฐานขอในที่ที่

สถิตและมีเกณฑ์หมดอายุไข
ในการรักษาพระแก้ว

เขาจะได้เป็นเทวิญญาณดี
อันเป็นยานจากเทวดาที่หมดอายุ

บัตรนี้หนูอินบุรกัน

เป็นสามีภรรยาถูกต้องตามกฎหมาย
ขอเทพยดาผู้รักษาพระแก้วมรกฏที่เตรียมปลดระวางหมดอายุไข
มาเกิดเป็นลูกของข้าพเจ้าจะเลี้ยงดูให้ดี

ไม่กลัวว่าเขาจะแสบเหมือนคุณเหรอ

ไม่ต้องดูชาติหน้าดูชาตินี้
เราเคยดื้อยังไงกับพ่อกับแม่

สบายหนูรู้ทันมันหมดแน่
ราศีไหนในปีนี้คิดอยากจะมีลูก
เปิดอู่ปุ๊บก็ติดปั๊บเลยฮะ
ผมเนี่ยเป็นหมอดูเป็นนักโหรศาสตร์
ก็ไม่ได้เชื่อว่าจะมีความวิเศษวิโสไปกว่าแพทย์แผนปัจจุบัน

ถ้าตรวจแล้วไม่มีเหตุในทางการแพทย์

ราศีกันราศีมีนเนี่ยสองราศีนะ

จากนี้ไปหนึ่งปีเปิดอู่ปุ๊บติดปุ๊บฟันธง
พี่อินเวลาพี่อินมีสามีแล้วเนี่ยแฟน
แฟนเก่าของพี่แฟนผู้หญิงของพี่ทั้งหลายอะ

ชีวิตที่แบบว่าน่ากลัวที่สุด มากหนูไป เป็นอะไรมา

วินิจฉัยโรคผิดเจ็ดปี

มีดวงเป็นม่ายไหม อย่าเพิ่งเป็นตอนนี้
ดูหลายที่ดูนู่นดูที่นี่ก็ดวงเป็นหญิงม่าย